สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามนะคะ พบกับพิชชี่วรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
เริ่มกันที่การแข่งขันเทนนิสออสเตรเลียนโอเพนนะคะ
หญิงเดี่ยวมือหนึ่งของโลกอย่างเซน่าวิลเลี่ยมซึ่งเป็นแชมป์เก่าแล้วก็เป็นอดีตแชมป์หกสมัยค่ะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเส้นทางการป้องกันแชมป์เพราะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วค่ะ
แสลมแรกของปีที่ Rod Laver Arena ในเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียนะคะ
หญิงเดี่ยวรอบรองชนะเลิศค่ะเซนาวิลเลียมส์มือหนึ่งของโลกแล้วก็แชมป์เก่าจากสหรัฐอเมริกา
ใช้เวลา หกสิบสี่ นาทีนะคะ ชนะอักเนสการัตวันสกามือสี่ของโลกจากโปแลนด์ไป สองต่อศูนย์ เซต
คะแนนหกต่อศูนย์และหกต่อสี่ค่ะ
ส่งผลให้เซเรน่าในวัย สามสิบสี่ ปีนะคะทำสถิติคว้าชัยชนะเหนือรัตวันสกาได้ทั้ง เก้า ครั้งที่เคยพบกัน
พร้อมกับผ่านเข้าไปชิงแชมป์หญิงเดี่ยวระดับแกรนด์สแลมเป็นครั้งที่ ยี่สิบหก ในชีวิต
แล้วก็ยังเป็นการลุ้นแชมป์ออสเตรเลียนโอเพ่นสมัยที่ เจ็ด ในอาชีพค่ะ
โดยรอบชิงชนะเลิศนะคะเซเรน่าอดีตแชมป์หกสมัยก็จะเข้าไปพบกับแองเจลิกเคอร์เบิลจากเยอรมันค่ะ
ที่เพิ่งจะชนะโจฮาน่าคอนต้านักหวดจากสหราชอาณาจักรไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ก็ร่วมกันแถลงการนะคะพร้อมกับกำหนดมาตรการป้องกันการล้มผลในวงการเทนนิส
ซึ่งเวลานี้ค่ะได้ลุกลามไปยังวงการเทนนิสทั่วโลก
รวมทั้งก็ยังได้ร่วมปรับปรุงโครงสร้าง
และระบบการทำงานขององค์กรจริยธรรมของกีฬาเทนนิส
และมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังฝากให้ทุกประเทศทั่วโลก
ช่วยกันสอดส่องการล้มกีฬาต่างและมีมาตรการที่เด็ดขาดค่ะ